สมรักคำสิงห์นะครับเป็นยอดนักมวยในประวัติศาสตร์ที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับในโอลิมปิกครั้งที่ ยี่สิบหก
และหลังจากการเดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกาหลังคว้าเหรียญทองได้แล้วนะครับ
ก็ได้มีโอกาสเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายเหรียญทองครั้งนั้น
ไปฟังความประทับใจความทราบซึ้งใจของสมรักคำสิง
ที่มีต่อโอกาสนะครับในการน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายเหรียญทอง
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
จากรายงานของเราครับ ก่อนขึ้นเวทีก็ไปกราบที่มุม
สมรักคำสิง นักกีฬาไทยคนแรกที่ได้เหรียญทองจากมวยสากลสมัครเล่น
ในกีฬาโอลิมปิกเกมส์ที่แอตแลนตา สหรัฐอเมริกา
เผยถึงเคล็ดลับคาถาของตัวเอง
เพื่อขอพรจากในหลวงรัชกาลที่เก้าก่อนขึ้นชกทุกครั้ง
โดยสมรักเผยว่ายังคงทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเสมอ
ครั้งเมื่อเคยเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท
หลังคว้าเหรียญทองแรกให้ประเทศไทยได้
ในโอลิมปิกเกมส์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก็ได้ทำการ ถวายเหรียญทองไปแล้ว
พระองค์ท่านก็รับไปแล้วก็พระองค์ท่านก็ตรัสว่า วันนั้นเราดูสมรักชกที่วังไกลกังวล ก็เห็นสมรักถือรูปเราขึ้นไปบนเวทีนึกว่าเราเนี่ยชกเองนะครับก็ลุ้นสมรัก พอกรรมการ ชูมือให้สมรักชนะเราก็ดีใจเผลอตัวกระโดดรถเต้น
สักพักหนึ่งข้าราชการผู้ใหญ่ที่นั่งดูด้วยก็หัวรอดเรา
เราก็เลยรู้สึกอายก็เลยค่อยนั่งลงมานะฮะ
แล้วผมก็พนมมือขึ้นขออนุญาตครับ ข้าพุทธเจ้า กับผมสมควรจะชกต่อหรือไม่ครับอะไรเงี้ย
ก็อยู่ที่ตัวสมรักถ้าสมรักคิดว่าพร้อมอยากชกอยู่
คิดว่ายังไหวก็ชกแต่ถ้าคิดว่าพอแล้วหรือว่าไม่พร้อมก็สอนคนรุ่นหลัง
แล้วก็ให้เป็นเยาวชนตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนให้สำนักตัดสินใจเอง
วันนี้พระองค์จากคนไทยไปแล้ว สมรักจึงอยากฝากถึงคนไทยทุกคน
ให้รักกันสามัคคีกันเพราะเมื่อท่านมองลงมาแล้ว
จะได้ยิ้มอย่างมีความสุข
ตอนนี้พ่อก็อยู่บนสวงสวรรค์ไปแล้วนะครับ
ก็ผมว่า พ่อเขามองเราอยู่ครับ ก็อยากอยากให้คนไทย มีความรัก
ความสามัคคีกันแล้วก็ยิ้มให้กันนะครับ
เพราะว่าพ่อเห็นเรารักกัน
พ่อก็จะมองเราที่สวงสวรรค์แล้วส่งยิ้มให้เรายังมีความสุขครับผม